ดูเรื่องฟ้าฝนกันไปแล้วใช่ไหมจริงคือหลายพื้นที่นะ
เมื่อกี้พี่ดาวบอกนครพนมฝนมาราทอนใช่ไหมคุณนันทิดา
ส่งมาบอกว่าที่หนองบัวลำพูแห้งแรง
เอาพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไงรายงานกันเข้ามาได้
แต่ว่าหลายพื้นที่พายุฝนตกหนักเลยค่ะ

สาวนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังหาที่หลบฝน

แล้วเอ้าทำไมสภาพเป็นแบบนี้อะ

ผู้หญิงสองคนนี้หนูไม่ได้ขับไปชนพี่
แต่เนี่ยประตูรั้วแบบมีล้อเลื่อน

แล้วมันโดนมอเตอร์ไซค์ของพวกหนู

ฝนตกแรงแล้วก็ยาวต่อเนื่องหลาย ชั่วโมง ด้วยเมื่อวานเออไอไอ
ตูหรือว่าอะไรแบบนี้ถ้าไม่มีล้อที่มีล้อเลื่อน

คุณ นัทธพรกับคุณรัชนีกรอายุยี่สิบสี่ทั้งคู่นะ
นี่มาตามถนนเลียบมอเตอร์เวย์หลักกิโลเมตรที่สี่สิบ
ขาเข้ากรุงเทพนั่นแหละอยู่ที่บางปะกง

คนเจ็บทั้งสองคนก็มีบาดแผลตามร่างกาย

โอ้โหดูแผลที่เท้า เท้าซ้ายแบบนี้

ประตูเหล็กกั้นรั้วมอเตอร์เวย์มันลอยปลิวมา
แล้วก็มาโดนรถมอเตอร์ไซค์ของเธอจนได้รับบาดเจ็บนะคะ

ตกหนักตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะพี่เบิร์ต

เมื่อวานนี้ก็หนักมากเหมือนกัน

เขาบอกว่าเสาวิทยุสื่อสารที่มันสูงสามสิบกว่าเมตร

แล้วกระบะคันนี้โดนไปค่ะคุณผู้ชม

โครงสร้างเสากระแทกเข้าไปเต็มนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเทศบาลแปด

จะรอรับลูกลูกเนี่ย

บึ้มหันไปมองผ่านกระจกหลังเสา

แล้วก็รีบโทรแจ้งประกันเลยค่ะ
อย่างนี้ทำไงอะทางปพจังหวัดเนี่ยนะคะ

การซ่อมค่าซ่อมรถกระบะของพี่เขา